อย่างคุณนุ๊กสุธิดาเองเนี่ยก็เคยผ่านช่วงเวลาของการซึมเศร้ามาแล้วเหมือนกันนะคะ
ซึ่งเธอเองเนี่ยก็ออกมาเปิดอกพร้อมกับเพื่อนสนิทอย่างคุณโก้ธีรศักดิ์ค่ะ
ออกมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับอาการซึมเศร้านะคะ
คือคุณนุ๊กเนี่ยเครียดจัดเลยจากเรื่องคอนโดท่อระเบิดน้ำท่วมจำได้ไหมก่อนหน้านี้

แต่เพราะวันนั้นค่ะพี่โก้เนี่ยรับโทรศัพท์ฟังพี่นุ๊กระบายทุกสิ่งทุกอย่าง
จากที่ต้องกินยารักษาอาการโรคซึมเศร้าก็บรรเทาลงทันทีนะ
แล้วก็อัปเดตเรื่องน้ำท่วมคุณนุ๊กบอกว่าถ้าเจ้าของคอนโดไม่ติดต่อมาอาทิตย์หน้าคงต้องยื่นเรื่องฟ้องแล้วล่ะค่ะ
คือวันที่แบบน้ำท่วมเลยวันแรกคือจิตตกมากแล้วแบบคิดว่าตัวเองจะต้องกลับไปกินยาไหมอะไรอย่างนี้
ก็เริ่มน้ำตาคลอไม่มีใครเข้าใจจะเริ่มจะเริ่มจากประโยคนี้แหละ
ฉันก็เคยน้ำท่วมเหมือนกันเอกสารฉันหายหมดเลยชีวิตฉันพังพินาศเลย
นี่แหละคือเรารู้สึกว่ามีพวกแล้วนางเข้าใจเรา
สรุปก็คือทางคอนโดรับผิดชอบหรือยังคะ ก็รออยู่ว่าภายในอาทิตย์นี้ซึ่งมันหลายอาทิตย์แล้วล่ะเมื่อไหร่เขาจะส่งเอกสารมาให้เราเนาะค่ะซึ่งหลังจากนี้ถ้ามันเนิ่นนานไปกว่านี้เราคงไม่คุยละอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงจะให้ไป
ตามกฎหมายละ อืม
เป็นว่าพี่นุ๊กเองก็อย่าไปเครียดมาก
ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายไปตอนนี้ต้องดูแลรักษาสุขภาพกาย

ดีมากเลยนะคะที่มีเพื่อนสนิทคอยให้คำปรึกษา